สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องที่ต้องก่อติดติดตามกัดไม่ปล่อยกันต่อ จนกว่าเรื่องมันจะสำฤทธิ์ผลและนิ่ง
เรื่องโรงพยาบาลเอกชนคิดค่ายาค่ารักษาแพงนั่นแหละ เมื่อวานนี้ก็ได้ขีดเส้นใต้
ถามคุณสาลีอ๋องสมหวังเลขาธิการมูลนิธิคุ้มครองผู้บริโภค
เพื่อให้ท่านได้บอกว่าที่ได้ตรวจสอบเรื่องนี้เป็นยังไง
รายการก็โทรมาบอกว่ามันต้องแก้ให้ได้จริงๆเพราะว่า พาหลานไป
หาหมอ หลานเป็นหวัด หมอก็ไป แลบลิ้นให้แลบลิ้นให้เหลือบตามอง
ไฟฉายส่องดูคอนิดหน่อย แล้วก็ให้ยามา เกือบ ห้าพัน นะครับ
เกือบห้าพัน ฉะนั้นปล่อยให้อยู่ในสภาพนี้ไม่ได้ครับ
เราต้องพร้อมใจกัน ติดตามเรื่องนี้เพื่อแก้ปัญหา
ฉะนั้นวันนี้ต้องตามเรื่องนี้ต่อ มีรายละเอียดมีความชัดเจน
เพื่อให้ผู้ป่วยผู้บริโภคผู้ที่เขารับการรักษา
ได้รู้แนวทางว่า จากนี้ไปเราเราจะมีแนวทางปฏิบัติยังไง
เราจะตรวจสอบราคายาได้ก่อนตัดสินใจ เข้ารักษาตัวไหม
ตรงนี้สำคัญ ทำอย่างไรเราถึงจะมีข้อมูล
ราคายาว่าราคาต้นทุนเท่าไหร่ โรงพยาบาลนี้ คิดเราเท่าไหร่
เราจะได้เป็นองค์ประกอบจากการตัดสินใจ ท่านตามดูเรื่องนี้นะครับ
หลังจากกรมการค้าภายใน ได้ขีดเส้นตายให้โรงพยาบาลเอกชน
รวมถึงผู้ผลิต ผู้นำข้าว ผู้จำหน่ายยา

บุคคลเหล่านี้ส่งข้อมูล ราคาซื้อยา ราคาขายยามาให้กรมภายใน
ภายในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา เมื่อสิบห้าวันที่แล้วเนี่ย
ผลเป็นยังไงครับ ปรากฏว่า
ที่ให้แจ้งมาเนี่ยคือราคาที่บวกกำไรได้ตามเหตุผลแล้วนะ
ไม่ใช่โหดถึงขนาดไม่ให้มีกำไร
ผลเป็นยังไงครับนี่ท่านดูในจอล่าสุด
โรงพยาบาลเอกชนส่งข้อมูลมาแล้วสามร้อยสิบสองราย
จากทั้งหมด สามร้อยสี่สิบห้า ราย ในจำนวน สามร้อยสิบสอง ราย
แจ้งข้อมูลครบถ้วนเท่าไหร่ครับสองร้อยเก้าสิบแปดราย
อยู่ในระหว่างปรับปรุงข้อมูล สิบสี่ ราย
ยังไม่แจ้งข้อมูลตัวแดงแจ๋เลยสามสิบเจ็ดราย
อันนี้จากทั้งหมดสามร้อยสี่สิบห้าราย
ถามว่า โรงพยาบาล ร้านขายยา ที่ยังไม่แจ้ง ข้อมูลดื้อแพ่งเนี่ย
จะทำยังไง ตอบว่ากรมการค้าภายในเขาก็มีดาบของเขานะครับ
เขาจะส่งหนังสือเรียกไปแล้วให้มาชี้แจงข้อเท็จจริง

ถ้าคาดว่าภายในสิ้นเดือนสิงหาคมเนี่ยเหลือเวลาสิบห้าวัน
จะต้องมาแจกแจงข้อเท็จจริงให้ละเอียด
ถ้าดื้อแพ่งต่อ ทำยังไง
ก็มีความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการสิครับ
โทษของความผิดเป็นยังไง จำคุกได้นะครับ
โทษจำคุกได้ถึงสามเดือนนะถ้าจะเอากันจริงเนี่ย
ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท แล้วก็มีข้อความนี้ตามมาหรือทั้งจำทั้งปรับ
นี่โทษนะ แล้วก็มีข้อมูลว่า ตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย
กรมได้ทยอยเปรียบเทียบปรับรายที่ไม่ส่งข้อมูลมาแล้วด้วย
ก็แปลว่า ออกฤทธิ์แล้ว
มีการเปรียบเทียบปรับแล้ว โทษจำคุกนั่นยังไม่ถึง
ถามต่อมาว่า เมื่อเราได้ข้อมูลราคายาจะเอาข้อมูลเหล่านั้นมาทำยังไง
ถึงจะให้ผู้ป่วยตรวจสอบได้
ตอบว่าหนึ่ง เขาจะเอาข้อมูลเหล่านั้นเผยแพร่เข้าไปในเว็บไซต์ของกรม
เพื่อให้ผู้ป่วยเข้าตรวจสอบได้

นี่บาร์โค้ดอยู่ขวามือ
จัดส่งไปให้โรงพยาบาลเอกชนทุกแห่ง
หลังจากนั้นก็ให้โรงพยาบาลแสดง
ปิดประกาศเปิดเผยไว้ที่มองเห็นได้ชัด

ตรงช่องใกล้ช่องจ่ายเงินน่ะ

เขาก็จะได้สแกนเช็คราคายา

ตั้งแต่วันที่สิบหกสิงหา

เปรียบเทียบด้วยโรงพยาบาลอื่นคิดเท่าไหร่

โรงพยาบาลที่เราต้องการเช็ค

เมื่อผู้บริโภคจะตรวจสอบ

ได้ชื่อยาแล้วสแกนเข้าไปครับ

ยานี้ราคาต้นทุน

โรงพยาบาลนี้คิดเท่าไหร่

ค่ายาถูกกว่าตั้งเยอะแยะ
แล้วเราจะเช็คโรงพยาบาล

พิมพ์ชื่อโรงพยาบาลที่เรา

พิมพ์ชื่อยาข้อมูลก็เด้งออกมา
พิมพ์ชื่อโรงพยาบาลที่เราไปหา

พิมพ์ชื่อโรงพยาบาลอื่นเพื่อเปรียบเทียบ

เราจะได้ตัดสินใจได้ไงครับ

เราควรจะไปโรงพยาบาลไหน

ราคายาถูกแพงกว่ากัน

เรื่องแบบนี้คนไทยอาจจะไม่คุ้นชิน

ผ่านระบบไอทีพวกนี้

เรื่องนี้ก็จะมีความจำเป็น

แต่ต่อไปเรื่องนี้

เรื่องราคายานี่แหละสำคัญ

คุณวิชัยโภชนกิจ

ไม่ใช่ส่งมาให้โรงพยาบาล

เป็นเรื่องของราคายาครับ

ทีนี้นอกจากราคายาแล้ว
ค่าบริการทางการแพทย์อื่น

ก็อย่างที่เขาเคยสำรวจดูว่ายาหนึ่งบาท

ออกจากโรงพยาบาลกล่องละ สามพัน อย่างนี้เป็นไปได้ยังไง
ทำกันมาได้ยังไงร่ำรวยมหาศาล
เข้าตลาดหลักทรัพย์หุ้นขึ้นโอ้โห
เจ้าของโรงพยาบาลผู้ถือหุ้นรวยกันใหญ่แล้วคนป่วยล่ะครับ
คนไข้ล่ะครับ ฉะนั้นขอให้กำลังใจ
กรมการค้าภายในนี่เอาเรื่องยาก่อนนะ
ต่อไปนี้จะตรวจไปถึงการบริการทางการแพทย์อื่น
จะมาอยู่ในกฎเกณฑ์เดียวกันสิงคโปร์มาเล
เขาเอาจริงเอาจังเขาชักเขย่อกับเรื่องนี้อยู่นาน
เดี๋ยวนี้เขาเข้าที่แล้วครับมีแต่เรานี่แหละ
ยังยึกยักยึกยักกันอยู่เพราะว่า บางทีคนที่นั่งอยู่ในกระทรวงสาธารณสุข
ก็ไปเกี่ยวข้องกับบริษัทยา บางทีผัวทำงานอยู่กระทรวงสาธารณสุข
เมียไปเป็นบอร์ดอยู่โรงพยาบาลเอกชนนุ่งนังตัวเนียไปหมดเลยครับ
เอาละนี่ก็ให้กำลังใจเรื่อง การแก้ปัญหาราคายาของกรมการค้าภายในครับ